เกิดเหตุตั้งแต่เช้ามืดนะฮะตุ๊กรับผักไปส่งแม่ค้า
ปรากฏว่าเครื่องมันติดอะไรหรือเปล่า
มันขับไปต่อไม่ได้ลงมาดูช็อกเลยล่ะฮะ
ใช่ค่ะสิ่งที่เห็นตรงหน้าก็คือบริเวณล้อหลังด้านขวาของตุ๊กนะคะ
คือศพไปติดอยู่ตรงนั้นเร่งเครื่องเท่าไหร่ก็เร่งไม่ขึ้นนะคะ

สุดท้ายกลายเป็นศพนี่ค่ะโชเฟอร์ขับรถตุ๊กยืนยันเลยนะคะ
ว่าเขาไม่เห็นจริงว่าตรงนั้นมีคนไปประสบอุบัติเหตุ
แล้วร่างอยู่บนถนนจนกระทั่งตัวเองขับไปทับ
แล้วลากไปไกลสักระยะหนึ่งนะคะมารู้อีกที

มารู้อีกทีก็คือเร่งเครื่องไม่ขึ้นนั่นแหละค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณตีห้าครึ่งที่ผ่านมานี่เองนะคะ
สุดท้ายแล้วตำรวจสนคลองตันแล้วก็มูลนิธิต่าง
ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนพัฒนาการฝั่งขาออก
ใกล้กับปากซอยพัฒนาการสามสิบเก้าเขตสวนหลวงกรุงเทพค่ะ
พอไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเนี่ยเนี่ยลักษณะทางกายภาพของถนนคือ
หมายเลขทะเบียน สอง ขอไข่ชช้าง แปดแปดเจ็ดศูนย์ กรุงเทพมหานครคันนี้ค่ะ
สภาพด้านหน้าพังยับเลยนะคะห่างออกไปสักประมาณสามร้อยเมตร
พบศพผู้เสียชีวิตอยู่ในสภาพนอนหงายสวมเสื้อเป็นเสื้อยืด
คอกลมสีเทาสวมเสื้อคลุมสีดำค่ะแล้วก็กางเกงขายาวสีน้ำตาลนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพศพเนี่ยคือมีบาดแผลที่บริเวณศีรษะ
เลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมากแขนซ้ายเองก็หักผิดรูปด้วย
มีบาดแผลถลอกตามร่างกายเต็มไปหมดเลยนะคะ พยายามตรวจสอบแล้วค่ะว่าผู้ตายคือใคร
ที่สุดแล้วก็ทราบนะคะผู้ตายก็คือนายรัชพลเหล่าอำนวยชัยอายุยี่สิบเจ็ดปี
ทีนี้ใกล้กันไปพบรถตุ๊กสามล้อสีฟ้าจอดอยู่ด้วย
หมายเลขทะเบียนสเสือกไก่สองศูนย์แปดเจ็ดกรุงเทพมหานครคันนี้นะคะ
คนขับก็คือคุณลุงทองใสศรีสัจจาอายุหกสิบปี
คุณลุงทองใสเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ผลไม้มาจากตลาดมหานาคตั้งใจจะไปส่งให้กับแม่ค้า
ตลาดย่านพัฒนาการใช้เส้นทางถนนพัฒนาการ
พอมาถึงจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณสามแยกคลองตัน
สังเกตเห็นรถจักรยานยนต์ล้มอยู่บนถนน
แต่ตอนนั้นคุณลุงทองใสบอกว่าหาคนขับคนขี่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ
ก็เลยขับรถผ่านไปผ่านไปสักประมาณสามร้อยเมตร
จู่รถของคุณลุงก็คือตุ๊กไม่สามารถเร่งเครื่อง
ความเร็วได้ก็เลยเอาล่ะจอดลงมามาดู
มาพบว่าบริเวณล้อหลังด้านขวาของรถของคุณลุง
มีคนเสียชีวิตติดอยู่นะคะเลยตัดสินใจ
โทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาให้การช่วยเหลือ
คุณลุงทองใสยืนยันกับทีมข่าวนะคะบอกว่า
ช่วงที่ขับรถผ่านจุดเกิดเหตุ
ผมมองไม่เห็นจริงว่ามีคนเสียชีวิต

ส่วนเราไปถามชาวบ้านคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่า
ก่อนหน้านี้เห็นผู้เสียชีวิต
มาทางแยกคลองตันมุ่งหน้าไปยังแยกพัฒนาการ

พอมาดูก็ไม่พบร่างของผู้เสียชีวิตแล้ว
จนกระทั่งตุ๊กจอดรถลงมาแล้วก็ไปพบศพพร้อมกันนั่นแหละค่ะ
เบื้องต้นทางตำรวจบอกว่ายังไม่ได้มีการแจ้งข้อเก่าหากับคุณลุงทองใสนะคะ
เพราะเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วต้องไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดโดยรอบเลยนะคะ
อย่างละเอียดเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
ส่วนศพค่ะญาติได้
เดี๋ยวมาขอติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลจุฬานะคะ
ตอนนี้เพราะว่าศพถูกส่งไปที่นั่น
เพื่อไปชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ
เป็นเหตุสยองเกิดขึ้นเช้ามืดวันนี้นะฮะ